คุณผู้ชมครับมาอีกเรื่องหนึ่งเห็นคาตาแล้วฮะ
นักศึกษาสาวภาวะเจอนุ่มช่วยตัวเองบนรถตู้โดยสาร
พอหันไปว่าหนุ่มคนนี้ก็บอกแล้วยังไงอะก็ซิปมันแตกแล้วจะทำไมอะอ้าว
อ้างไว้แบบนี้เลยว่าซิปแตกนะฮะ
เป็นเรื่องที่ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลกรุณาอ่านให้ครบถ้วน
มีวิจารณญาณในการชมนะคะ เจอโรคจิตบนรถตู้สายคลอง หนึ่งถึงหก ราชมงคล

โอ้โหนั่งติดกันเลยนะฮะแล้วก็เล่าเรื่องเหตุการณ์นะครับว่าผู้ชายคนนี้มีลักษณะเหมือน
ควักอะไรออกมาจะช่วยตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนะครับ สาวคนนี้ก็เลยโวยวายขึ้นมา
ปรากฏว่าผู้ชายเขาก็อ้างว่าซิปกางเกงมันแตก
จากนั้นก็รีบขอลงจากรถไปทันทีตรงแถวโลตัสคลองสี่นะครับ
โดยผู้โพสต์ซึ่งเป็นนักศึกษาสาวบอกว่า
ตัวดิฉันเองไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมด้วยซ้ำ
แต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนได้นะครับ
เราดูเรื่องราวบนรถตู้กันหน่อยนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ผมผมแกะจอยนี่หนีไปเฉย

คุณลงทำไมล่ะ เปล่าผมผมไม่ได้ทำอะไร พี่ทำแบบนี้ได้ไง

ผมขอโทษครับผมจะเอาตัวหนีบหนีบจริงๆขอโทษเถอะ เปล่าเปล่า ขอร้องพี่ผมขอร้องเถอะ มันชัดเจนมาน้อง ชัดเจนหนูเห็นเลยอะ ขอร้องแล้วทำ

แตกเนี่ย

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปหาผู้เสียหาย
เป็นนักศึกษาสาวชั้นปีที่หนึ่งที่ถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ
สิ่งที่เธอโพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะฮะเธอบอกว่า
ให้มีวิจารณญาณในการรับชมเจอโรคจิตบนรถตู้สาย
คลอง หนึ่งถึงหก ราชมงคล ผู้ชายคนนี้นั่งใกล้เรานั่งติดกัน
เอากระเป๋าผ้าสีม่วงปิดมือซ้ายไว้
เราก็ไม่อยากคิดอะไรนะพอหันไปเท่านั้นแหละ
คือซิปปลดหมดเห็นหมดแบบแข็ง

พอเราเห็นมันบอกจอดป้ายหน้าด้วยครับ

นี่ก็เลยหันไปมองหาคนช่วย

รีบถ่ายคลิปไว้แล้วก็ลุกออกมาเลย
มีพี่ผู้ชายเสื้อแดงช่วยไว้และพี่ผู้หญิงจับมือเรา
เพราะว่าเรากลัวและเรามือสั่นมากแล้ว
ส่วนมันลงไปที่ป้ายโลตัสคลองสี่ค่ะ

แฮชแท็กแชร์ได้เพื่อให้ระวังตัวค่ะ

ไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมแต่อย่างใดค่ะ
แฮชแท็กมีคนโดนคนนี้ทำหลายคนแล้วด้วยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอเตือนภัยอยู่ในโลกโซเชียล
ดังนั้นเราเห็นเธอเตือนภัยแบบนี้

ไปพบไปเจอกับนักศึกษาสาวชั้นปีที่หนึ่ง

บริเวณตลาดพระรูปคลองสองธัญบุรี

เพราะว่ามีเบาะนั่งทั้งหมด๓แถว

แถวที่สองมีผู้ชายนั่งอยู่คนเดียว
และแถวสุดท้ายก็มีผู้ชายนั่งอยู่
เธอก็เลยเลือกนั่งที่แถว๒

ปรากฏว่าเมื่อรถเริ่มออกตัว
ก็เห็นผู้ชายที่นั่งข้างมือมีพฤติกรรมแปลก
บเอาถุงอะไรของเขาปิดไว้
แล้วก็มือข้างหนึ่งก็ยึกยักยึกยัก

อืมแต่แถวสองมันก็เป็นมุมอับเหมือนกันนะ
เพราะมันถูกแถวหน้าบังแล้วก็มีแถวหลัง
แต่มันก็มีคนแถวหลังสามารถมองเห็นได้นะ
พฤติกรรมอะไรที่มันแปลกนะฮะ
เธอก็เลยนี่แหละครับตัดสินใจทั้งถ่าย
แล้วก็ให้คนในรถช่วยกันเห็นไหม

เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
ฟังเสียงของนักศึกษาสาวชั้นปีที่๑

ลักษณะของเขาคือกางเกงอะค่ะ
ดุมค่ะเปิดหมดเลยเห็นหมดเลยว่ากำลังพยายามช่วยตัวเองอยู่อะค่ะ
ทุกอย่างคือเห็นชัดเจนหมดทุกอย่าง
หนูเห็นแล้วเขาก็เหมือนเขารู้ว่าหนูเห็นอย่างนี้ค่ะหนูก็ตกใจ
ทีนี้พอเขารู้ว่าหนูรู้เขาก็เลยตะโกนว่า
พี่ครับช่วยจอดจอดด้วยครับป้ายหน้าครับ
คือเหมือนกับว่ากระอักกระอวนว่าแบบเออแบบจะลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็เลยหันไปหาคนช่วยข้างหลังค่ะก็มีพี่ผู้ชายคนนึง
หนูก็เลยหันไปแบบให้เขาช่วยอะค่ะหนูก็มีสติหนูก็นั่งกับเขาหนูก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็รวบรวมสติถ่ายวีดีโอไว้อะค่ะว่าแบบเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ยังมีสตินะฮะแล้วก็คนบนรถตู้ก็ยังช่วยกันไว้นะฮะ
นักศึกษาสาวบอกอีกนะครับว่าหากใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ร้องตะโกน
จารณ์ให้ผู้ก่อเหตุเกิดความอับอายจะได้ไม่กล้าทำ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความไว้แล้ว
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวชายคนนี้มาดำเนินคดีต่อไป
และคุณอยากรู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ได้ลงรถตู้ไหม

ผู้โดยสารในรถคว้ามือเอาไว้
รถตู้คันนี้ก็ขับไปไปถึงป้อมตำรวจ
เพื่อที่จะส่งผู้ชายคนนี้เข้าไปที่ป้อมตำรวจให้ตำรวจจัดการ

แต่ ป้อมตำรวจไม่มีตำรวจอยู่ ยังไงฮะ
ดังนั้นคนขับรถตู้ก็เลยต้องปล่อยผู้ชายคนนี้ไป
ก็ลงไปที่ป้อมว่างอะแหละ แล้วแต่เขาจะไปไหนต่อ
ก็ป้อมไม่มีตำรวจอยู่แล้วทำไงดี
ก็ต้องปล่อยตัวเข้าไปทีนี้ก็เลยเป็นคลิปออกมาแล้วก็เตือนภัยกันแล้วกันนะฮะ
ให้เขาไปเย็บซิปอะไรให้เรียบร้อ
เขาซิบแตกเหรอคุณเชื่อเขาไหมล่ะซิบแตก
คือเขาบอกคนในรถไม่เชื่อไม่เชื่อว่าซิปแตกว่าพฤติกรรมของเขาคือการช่วยตัวเองในรถนะ
คนเดินสารโดยสารแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเนอะใช่ค่ะ